คุณผู้ชมคะไปดูวินาทีชีวิตเหตุการณ์บนท้องถนน
บางทีโอ้โหหลายอย่างมันเสี้ยววินาทีจริงนะพี่อุ๋ย
มีรถขยะค่ะขับมาแล้วเสียหลักเพราะว่าถนนลื่นนะคะ
พุ่งไปรถจักรยานยนต์คันหนึ่งกำลังจะออกจากซอย
หันซ้ายหันขวาเห็นรถขยะพุ่งมา
เขาต้องทิ้งรถเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดไปดูเหตุการณ์ค่ะ
นี่ค่ะรถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ เขากำลังจะออกจากซอยเห็นไหมคะ ครับ
ซ้ายมองขวาแล้วหันไปทางขวาเห็นแล้วแหละว่ารถขยะเสียหลักพุ่งมา
นี่ทิ้งรถโอ้โหหวุดหวิดแล้วรถเก่งอีกคันพี่อุ๋ยเนี่ยค่ะ

สองคันนี้มีสตินะคะสติสำคัญมากเสี้ยววินาทีจริง
หุดหวิดทั้งสองคันเลยทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งรถเก่งคันนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสิรินทรย่านบางพลัด เก้าโมงเช้า สิบสาม กรกฎาคม
ตรงกับวันอาสานหบูชาซึ่งเป็นวันหยุดนะคะ
รถไม่เยอะค่ะยังดีนะคะเขาบอกปกติเส้นนี้รถจะเยอะมากค่ะพี่อุ๋ย
ถ้าไม่ได้เป็นวันหยุดเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะอุบัติเหตุซ้ำซ้อนชนกันกี่คัน
ถ้าเกิดแบบรถขยะพุ่งมาขนาดนี้ แต่ก็มีร่องรอยความเสียหายอยู่ค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูนะคะ รถจักรยานยนต์ที่ถูกชนนะคะ เละเกือบทั้งคัน
คนขี่ชื่อว่าในทัศน์ค่ะอายุสามสิบหกดูรถเขาค่ะ พังยับล้อหน้าขาด
นี่ ก็ต้องให้รถขยะคู่กรณีเรียกประกันมาเคลียร์
เขาก็แจ้งความเอาไว้แล้วที่สอนอบางพลัด เขาก็เลยฝากเตือนมานะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอที่สำคัญต้องมีสติ
คือตัวคุณทัศน์ที่ขี่รถจักรยานยนต์บอกว่าปีชงด้วย ปีชงด้วยบอกว่าแต่ยังดีนะที่กระโดดออกมาได้ทัน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะต้องไปทำบุญสักหน่อย
พี่มันขับเข้ามาเท่าไหร่ผมก็ เห็นจังหวะพอดีก็เลยโดดหลบประมาณเนี้ยครับพี่ก็ตกใจเหมือนกันนะ แต่ว่า
ไปนิดนึงคิดว่าไม่น่าจะโดนไม่น่าโดนผมผมก็ รอแต่พอมันไหล
ฝนมันตกถนนมันก็ลื่นก็ขับระวังระวังเนี่ยครับ
แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอ
เอาชีวิตรอดไว้ก่อนนะคะทิ้งรถเลย ซ่อมไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยรถเนี่ยสงสัยต้องซื้อใหม่ให้เขาแล้วทุกผู้ชม